ที่ราชบุรีค่ะก็มีหญิงสาวคนนึงค่ะ
เขามาทำพิธีแก้บนจากเจ้าแม่ตะเคียนทองเหมือนกัน
และที่สำคัญนะเขาบอกชาวบ้านแถวนั้น
ก็ถูกรางวัลกันเกือบยกหมู่บ้านเหมือนกันนะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางสาวพักคนันนวศรีกุล
อายุสี่สิบสามปีสี่สิบสามปีค่ะ
คนนี้เธอเป็นชาวตำบลนครชุมจังหวัดราชบุรี
คุณเห็นไหมว่าเธอมีอาการแปลกในวันนั้น
อันนี้คือก่อนที่เธอจะมาแก้บนนะ
เธอเคยมาไหว้ที่นี่แล้วแล้วเธอมีอาการแปลก
ก็คือยืนหลังค่อมคล้ายกับคนแก่
แล้วก็ยกไม้ยกมือทำท่าแปลก
เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชม

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปเสี่ยงโชคดีกว่า

ปรากฏว่าอุ้ยคุณเขาโชคดีกันเกือบยกหมู่บ้านเลยนะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไม่รอช้าค่ะ
ลงพื้นที่เดินทางไปเลยวัดใหญ่นครชุม
ซึ่งเป็นที่ตั้งของแม่ย่าตะเคียนทอง
แล้วก็ไปพบกับเธอ นางสาวพักขนัน
หญิงสาวที่ปรากฏในคลิปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม

คือเธอเนี่ยกับญาติเดินทางมาทำพิธีอันเชิญ

เธอบอกว่าตอนนั้นเธอรู้สึกว่าแปลก

แล้วเธอไม่สามารถบังคับตัวเองได้ด้วย

แล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยเขาร้อน

แล้วเขาก็ให้โชคให้ลาบเขาบอกเขาจะให้
อันนี้คือเธอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
เมื่อครั้งวันที่สิบสองกรกฎาคมนะ
และล่าสุดเลยเนี่ยที่มาเจอเนี่ยค่ะ
เธอมาทำพิธีแก้บนเพราะเธอได้โชคได้ลาบไปไง
เธอก็เลยกลับมาแก้บนกับแม่ย่าตะเคียนทอง
หลังจากที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าสามเมื่องวดที่ผ่านมาได้เงินไป

ส่วนเงินที่เหลือเธอบอกว่าเธอจะนำไปทำบุญด้วยนะคะ
แล้วก็แบ่งสัดส่วนแบ่งให้ลูกให้ล้าน
แล้วก็เก็บไว้ร่วมสมทบทุนทำบุญย้ายต้นตะเคียนต่อไปจ้า
ต่อบุญกันไป ต่อบุญกันไปใครโชคดีก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล